คุณผู้ชมคะดูเวลาแล้วเนี่ยได้เวลา ขีดเส้นใต้เมืองไทยแล้วค่ะครับ
วันนี้เนี่ยขีดเส้นใต้เราต้องมาเน้นย้ำเรื่องการเมืองกันหน่อย
หลังจากที่คุณมิ่งขวัญเปิดตัวกับทางพลังประชารัฐ
สมาชิกพักคนอื่นมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักไปหมดเลยนะคะ
กับอีกเรื่องหนึ่งประเด็นดราม่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
เรื่องนี้ที่พักเพื่อไทยคุณอุ้งอิ๊งออกมาพูด
เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สุภาพขีดเส้นใต้เรื่องนี้กัน

ครับขอบคุณครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ข่าวใหญ่สองเรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ข่าวที่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะขึ้นค่าแรงวันละหกร้อย
โอ้ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
มีความคิดมีความเห็นมีเสียงค้านตามกันมาเยอะเอาทีละเรื่องครับ

คนในพักพลังประชารัฐหลายคน
ที่ตะลึงกับการประกาศของคุณมิ่งขวัญ

ก็เลยเป็นหัวข่าววันนี้ว่าพลังประชารัฐโวย
มิ่งขวัญแถลงชิงนายก
ต้องผ่านกรรมการบริหาร
อีกข่าวหนึ่งบอกว่ารุมค้านมิ่งขวัญล้ำเส้น

เอาคุณวิรากรคำประกอบหน่อย
คุณวิรากรเนี่ยเป็นสอสออาวุโสจากนครสวรรค์
คุณวิรากรบอกนักข่าวเมื่อวานว่า
คุณมิ่งขวัญเป็นคนมีความรู้ความสามารถ
เป็นประโยชน์ในการหาเสียงของพัก
แต่ว่าที่จะเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการบริหารพัก

แล้วดีไม่ดีเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับที่ประชุมสามัญของพรรคด้วย
คุณวิรากรเนี่ยเป็นอาวุโส

เขาเป็นคนที่เชียร์ให้คุณประวิทธิ์
ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เขาเป็นคนประกาศมาตอนแรกๆว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ควรจะเป็นนายกต่อไปแล้ว
เพราะ ถึงได้รับเลือก ก็เป็นนายกแค่ประมาณสองปีหนึ่งปีเก้าเดือนด้วยซ้ำไป
แล้วจะต้องไปถ่ายอำนาจกันอีกกลางทาง แล้วมันจะยุ่ง
ฉะนั้นควรพอได้แล้ว ถึงเวลาของพลเอกประวิตรแล้ว
อีกคนหนึ่งเป็นสสนครศรีธรรมราชจะเรียกว่าเป็นตัวแทนของสสภาคใต้
พรรคพลังประชารัฐก็ได้ชื่อ คุณรงบุญสวยขวัญ
คุณรงบุญสวยขวัญเนี่ย บอกกับนักข่าวว่า
แคนดิเดตนายก ยังจะต้องดำเนินการ ตามคันลองของพรรค
ที่ต้องผ่านความเห็นชอบของที่ประชุม
กรรมการบริหารและสสนี่พูดตรงกัน
ฉะนั้นที่คุณมิ่งขวัญแถลงข่าวไปเมื่อวันที่หกธันวา
ก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของคุณมิ่งขวัญ
ที่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
แต่ทุกเรื่องเนี่ยมันต้องผ่านกลไกอย่างที่ว่า
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในการแถลงข่าวของคุณมิ่งขวัญ

จึงขอออกมายืนยันว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนและกลไกของพัก
และทุกอย่างต้องผ่านการประชุม
นี่ตรงกันกับของคุณ วีรกร
นี่ ตอนท้ายเนี่ยมีรายงานข่าวอย่างนี้
ว่าที่คุณรงบุญสายขวัญออกมาพูดเนี่ย
คุณรง ได้โทรศัพท์พูดคุยกับพลเอกประวิตรแล้ว

และพลเอกประวิตร ก็บอกว่าให้ชี้แจงกับสื่อมวลชนได้
ก็แปลว่าพลเอกประวิตรไฟเขียว

พอเป็นอย่างนี้มันพอมองเห็นแหละครับว่า
เรื่องนี้ถ้าเคลียร์กันไม่ชัดเนี่ย

ถ้าพลเอกประวิตร รับปากกับคุณมิ่งขวัญไว้ในที่ลับ
ว่าถึงเวลา จะเสนอให้เป็นแคนดิเดตของพรรคตามที่คุณมิ่งขวัญต้องการ
เพราะว่าการเป็นแคนดิเดตของพักจะได้มีสถานะที่จะไปขึ้นเวทีดีเบต
ทางทีวงทีวีอะไรได้
แต่ว่าเมื่อคุณมิ่งขวัญออกมาพูดในวันแถลงข่าว

เพราะไม่คิดว่าจะพูดในวันนั้น
ไม่คิดว่าจะโพร่งออกมาในวันนั้น
คุณประวิทย์ก็เลยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ไม่ตอบคำถามให้ชัดเจน
เพราะว่าใจหนึ่งเนี่ย
เอาใจลูกพักที่เขากำลังตะลึงอยู่
ใจหนึ่งก็อยากจะรักษาคำพูดกับคุณมิ่งขวัญ
ก็เลยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง

และถ้าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่อย่างนี้
ผมว่าลูกพักก็ยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าออกมา
ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณมิ่งขวัญแถลงอีก

แล้วคนที่เข้ามาในวงการเมืองเนี่ย
เป็นนักเทคโนเครตเป็น นักเศรษฐกิจ
เป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นคนภายนอกเนี่ย
มาเจอเสียงกระเพื่อมแบบนี้

คนที่มีความรู้มีความสามารถเรื่อง

ไม่ใช่สายพันธุ์แท้ของนักการเมืองเนี่ย
มาเจอถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกลุมค้านอย่างนี้

ดีไม่ดีเนี่ยคุณมิ่งขวัญก็จะยอมแพ้
ถ้าพลเอกประวิทย์ไม่พูดให้ชัดเจน
ไม่แสดงให้ท่าทีให้ชัดเจน
แต่ถ้าแสดงท่าทีให้ชัดเจนว่า
คุณมิ่งขวัญจะมาเป็นประโยชน์ในการคิดนโยบายด้านเศรษฐกิจของพรรค
ฉะนั้นทุกคนในพักหยุดวิพากษ์วิจารณ์
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนที่จะลัดคัดเลือกกันในพักอะไรยังไงเนี่ย

ถ้าพลเอกประวิตรชัดอย่างนี้คุณมิ่งขวัญก็เดินหน้าคิดนโยบายต่อ
แต่ว่าถ้าพลเอกประวิตรไม่ชัดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ผมว่าโอกาสที่คุณมิ่งขวัญจะโยนผ้า
ก็มีสูง ก็อย่างที่บอกว่า
คนนอกวงการเมืองเนี่ย
พอเข้าไปในวงการเมืองอยู่สักพักหนึ่งเข็ด ลาออก เขาไม่ทน
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามคุณสุธินคลังแสง
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกครับแต่ว่าเขาอยู่ในพรรคเพื่อไทย
ถามว่าเรื่องนี้คุณสุทินมองยังไง คุณสุทินบอกว่าวัฒนธรรม
องค์กรเป็นเรื่องใหญ่คนมันจะเก่งขนาดไหนเนี่ย ถ้าไปอยู่
วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ใช่ก็จะลดทอนความสามารถของคน
ลง ถามว่านายมิ่งขวัญยังสามารถขายได้ไหมในสนามเลือกตั้ง
เนี่ย คุณสุทินบอกว่าคุณมิ่งขวัญเนี่ยตั้งพรรคเองมาสองครั้ง
แล้ว ถ้าเขาคิดว่าตัวเขาขายได้ก็คงไม่ย้ายพรรคไปที่อื่น
ตนจึงบอกว่าสินค้าอาจจะดี แต่ถ้าไปอยู่ในแพ็กเกจที่ไม่
ดีมันก็ไม่ได้ คนเก่งไปอยู่องค์กรที่ไม่เก่งก็อาจจะถูก
นายกของคุณมิ่งขวัญ น่าติดตามว่าจากนี้ไป คุณมิ่งขวัญ

จะยืนหยัดยืนยันเดินหน้าต่อ หรือจะถอย
คอยดูกัน ถัดมา aftershock อีกเรื่องหนึ่ง
ที่อุ้งอิงประกาศ ว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลปี สองพัน
เหลือเวลาจากนี้ไปอีกห้าปีถ้าได้เป็นรัฐบาล ปีหน้า
อีกสองปีสามปี จะค่อยขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ในที่สุด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่าแรงขั้นต่ำจะเป็นหกร้อยบาทต่อวัน
ปริญญาตรีจบออกมา สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือน
เรื่องปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นค่าแรงหกร้อยบาทเนี่ย โผล่พรวดออกมาถูกถล่มเลยครับ
คนที่ถล่มคนแรกคือรัฐมนตรีแรงงานคนปัจจุบันสุชาติชมกลิ่น
มีหัวข่าววันนี้ว่าหายนะค่าแรงหกร้อย
รุมถล่มประชานิยมเพื่อไทย
คุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่าอย่าเอาเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำมาหาเสียง
มาเล่นการเมืองเพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ
ภาคเอกชน ก็ออกมาด่านหน้าเยอะ

มันจะมีมันจะเสียหาย ภาคธุรกิจก็จะเสียหายอยู่ไม่ไหว
ฉะนั้นเมื่อวานจึงได้เห็นว่า คุณอุ๊งอิ๊งออกมาอธิบายอีกทีหนึ่ง
อุ๊งอิ๊งสู้ขึ้นค่าแรง โต้เสียงต้านหกร้อยบาท ไม่ทำเศรษฐกิจพัง
นี่เป็นคำอธิบายโดยสรุปก็คือว่า ไม่ใช่ได้เป็นรัฐบาลแล้วขึ้นทันที
แต่ว่ารอให้เศรษฐกิจดีคาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้ขึ้น
หมอมิ้นคุณหมอพรหมิน ก็ออกมาอธิบายเพิ่มเติมว่า
นี่เป็นการเตรียมการจะขึ้นเป็นขั้นเป็นตอน
ทั้งหมดนี้ กำลังจะบอก ท่านผู้ชมว่า
นี่คือการเมืองที่นำไปสู่โหมดของการคิดนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง
โดยเฉพาะนโยบายด้านเศรษฐกิจ เพราะคนลำบากเดือดร้อนกันมาก
นโยบายด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับรากหญ้าที่เกี่ยวข้องกับคนจนที่เกี่ยวข้องกับคนอย่างเราเราท่านท่าน
ของใครเข้าตากว่าคนนั้นเข้าไป
เรากำลังอยู่ในยุคที่เราเดือดร้อนกันแสนสาหัส
ฉะนั้นเราต้องตามนโยบายแก้ปัญหาให้ประชาชนรากหญ้า
ของใครดีกว่าใครของใครเชื่อได้กว่าใคร
ของใครมีความเป็นไปได้กว่าใคร
เราต้องตามการเมืองนะครับช่วงนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ